บันเทิงของเราก็มีการเชียร์นางงามนี่แหละที่มันไม่แพ้กัน
ค่ำคืนที่ผ่านมาโอ้โหบอกเลยว่าเต็งจ๋ามาทั้งแผงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือปีนี้ต้องพูดเลยว่าอย่างที่ฉันเป็นแฟนนางงามเนี่ย
เลือกยากมากเพราะว่าปีนี้ตัวเต็งตัวเก่งมาเยอะมากและต้องบอกเลยว่า
ทุกโพลทุกสำนักไม่พลิกโผล่เลยทีเดียวเชียวนะคะ
กับสาวงามผู้ที่ได้รับมงกุฎไปในปีนี้ค่ะ
ได้แก่หมายเลขสิบเก้าฟ้าสายปวีสุดาดรูวิน
บอกเลยว่าเธอเป็นหนึ่งในนางงามที่มีความพยายามสูงมากนะคะ
แล้วก็ฟ้าใสเองเป็นคนที่ติดเต็งหนึ่งทุกโพลเลยในปีนี้
และปีนี้พิเศษมากเพราะว่าแฟนนางงามเนี่ยแน่นฮอลจริงเลย
รูปแบบเวทีมีการทำใหม่หมดนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเปลี่ยนผ่านมือของผู้จัดเวทีนี้ด้วย
และแน่นอนว่าฟ้าใสเธอนี้นะคะก็โดดเด่นตั้งแต่รอบวันมาสมัคร
ทำดีทุกรอบทั้งเดินทั้งตอบคำถามนะคะแล้วก็ปีนี้อย่างที่รู้กันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
คำถามของสาวงามผู้เข้าประกวดโอ้โห ยากโหดหินมากเลยนะคะ
ซึ่งหลายคนมีการแซวกันด้วยในโลกโซเชียลบอกว่าถ้าฉันเจอคำถามแบบนี้ฉันทำอะไรไม่ได้ฉันคงจะรำ
เพราะตอบไม่ถูกจริงๆ ไม่รู้จะตอบยังไง นะคะแต่ท้ายที่สุด แล้วค่ะฟ้าใสก็เอาชนะใจกรรมการได้ใน สามสิบ วินาทีในการตอบคำถามนะคะ เออมันยาก จริงๆค่ะ

หนูได้พลังบวกเยอะมากจากแฟนๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณจริงๆนะคะ ที่คอย support แล้วก็เชียร์ฟ้าใส แล้วก็มาอยู่ที่นี่ขอบคุณทุกๆแรงเชียร์และทุกพลังบวกจริงๆค่ะ
ปีนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าตัว
เต็งทุกคนทั้ง ห้า คนสุดท้ายเนี่ยคือแฟนๆนางงามเนี่ยหมายมั่นปั้นใจมาเลย ตรงกันหมดเลยนะคะ ก็รองอันดับหนึ่งค่ะได้แก่มิเรียมสอนพร
รองอันดับสองเบลล่าธนัญชพรบุญแสงนะคะแล้วก็อีกสองสาวก็คือ
เฟิร์สพัทรพรหวังและอีกหนึ่งสาวก็คือ
คิมโดเชคาโลว่าค่ะสวยจับใจทุกคนเลยจริงนะคะ
แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องฟ้าใสอีกครั้งนะคะ
ก็ส่งกำลังใจให้เธอกันต่อได้ในเวทีใหญ่
นนางงามคาดหวังแล้วว่าประเทศไทยของเราจะเป็นผู้ที่
เป็นเจ้าของมงกุฎที่สามของเมืองไทยกับมงกุฎ
มงสามมาแน่และอย่างที่บอกไปว่าฟ้าใสมีการพัฒนาการเยอะมาก
ก่อนหน้านี้มีแฮชแท็กด้วยว่าหวังว่าปีนี้จะเป็นการ
ปิดฉากนางงามนางรองนั่นเองนะคะ ปิดจ็อบนางรอง เออ ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการ ปิด ตำนานนางรองได้อย่าง สวยงาม
อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ก่อนหน้านี้เป็นรองนางสาวไทยเมื่อปี สองพันสิบสาม
ไล่มาเป็นติดเข้ารอบ แปด คนสุดท้าย และปี มิสยูนิเวิร์สก็เคย
เป็นปีของเธอค่ะยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยจริงนะคะ
สำหรับฟ้าสายปวีนสุดานะคะแล้วก็เป็นกำลังใจต่อให้กับเธอนะคะ
ในการคว้ามงกุฎมงที่สามมาให้กับคนคนประเทศไทยของเราด้วยนะคะ